การนี้ที่จังหวัดพระนครศรียุธยาผู้ก่อเหตุก็เป็นตำรวจนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่เมื่อวานเราเล่าไปว่าไปเจอถุงใบหนึ่งถูกเผา
แล้วภายในถุงเนี่ยมีศพของคนที่มีร่องรอยถูกเผาอะค่ะ
จากการตรวจสอบก็คือศพของนางเสาฝนวัยสี่สิบปีค่ะ
เธอถูกแฟนฆ่าตายแฟนเป็นตำรวจ
ก่อเหตุฆ่าเธอในห้องพักตำรวจนำศพของเธอใส่ถุงทะเลที่ตำรวจใช้ฝึกถุงเขียว
แล้วเอาศพของเธอไปเก็บเอาไว้ที่อาคารฝึกสูนับดมกลิ่น
ในพื้นที่ของโรงพักสพพระนครศรีอยุธยาแล้วหลังจากนั้นคือเอาไปเผาค่ะ
นี่ค่ะแต่ว่าเขาอ้างว่าเป็นการพลั้งมือ
เขาอ้างแบบนี้นะคะแต่ลักษณะการก่อเหตุโอ้โหเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยลองฟังไปดูนะคะ
อันนี้ก็คือผู้ต้องหาที่นำตัวออกมาจากโรงพักค่ะคือจะต้องไปสอบปากคำเพิ่ม
ตำรวจเอกปิยะนาโตวงตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอายุสามสิบปีนะคะ
นำตัวออกมาจากห้องขังสพพระนครศรีอยุธยาคือต้องสอบปากคำเพิ่ม
ภาพขวามือคือจุดที่พบศพของผู้เสียชีวิตที่ถูกเผาเห็นไหมคะมีร่องรอยการเผา
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวธันนิสาวิชนันคุณนิธิหรือฝนค่ะอายุสี่สิบปีนะคะ
คบหากันมาสามปี และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป ก่อเหตุในบ้านพักตำรวจนะคะ
ในบ้านพักตำรวจอยู่ในพื้นที่ตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ย้อนเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ สิบเอ็ด มีนาคมเกือบเกือบจะตีสามนะคะ ประมาณตีสองห้าสิบหกนาที
นางเสาฝนผู้ตายอะค่ะเดินเข้าบ้านพัก มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ค่ะ
นี่นะคะเวลาก็คือตามเวลาในกล้องวงจรปิดเลยนะประมาณตีสองห้าสิบหกนาที
นี่คือนางเสาฝนผู้เสียชีวิตนะคะกำลังเดินเข้าบ้านพัก
ผู้ต้องหาเดินไปด้วยนะแฟนนุ่มที่เป็นตำรวจเดินไปด้วย
แต่เขารู้ว่ามีกล้องวงจรปิดรู้ว่ากล้องวงจรปิดหันไปมุมไหนอย่างไร
ก็เลยเดินหลบ เดินหลบไปอีกมุมนึงค่ะ ตีสามค่ะ ทางหมู่ยะก็คือแฟนหนุ่มที่เป็นตำรวจที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
หมู่ยะกับนางสาวฝนทะเลาะกัน ตีสามครึ่งหมู่ยะเอาหมอน กดหัวของนางสาวฝน
คือนางสาวฝนนอนคว่ำแล้วเอาหมอนทับเอาไว้บนหัวแล้วกดนะคะกดทับไปจนเขาเสียชีวิตนะคะ
ผ่านไปสิบห้านาที เวลาประมาณตีสามสี่สิบห้านาทีอะค่ะหมู่ยะ นำถุงทะเลก็คือถุงสีเขียวๆใบใหญ่ๆนะคุณผู้ชมลองนึกภาพตามเหมือนถุงที่ตำรวจเขาจะต้องถือไปฝึกไปอะไรอะค่ะ ค่ะ
เอาถุงนี้มา แล้วเอาศพของนางสาวฝนแฟนสาวเนี่ยนะใส่ไปในถุงนำขึ้นรถจักรยานยนต์นะคะตามภาพกราฟิกของเรานะคะคือวางศพไว้ด้านหน้า
แล้วเอาศพไปที่อาคารฝึกสุนัขดมกลิ่น อยู่ในพื้นที่ของโรงพักอะค่ะ สภ.พระนครศรีอยุธยาห่างจากบ้านที่เกิดเหตุห้าร้อยเมตร
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเก็บศพไว้ตรงนี้คืนหนึ่งเก็บศพไว้ที่นี่คืนหนึ่งแล้วตัวหมู่ยะเองก็ทำงานตามปกตินะคะ
ตลอดทั้งวันทำงานตามปกติเลย ทีนี้ค่ะ ห้าทุ่ม หมู่ยะ ขับรถยนต์กระบะ อีซูซุสีแดง
เป็นเลขทะเบียนตราโร่นะคะเพราะว่าเป็นรถของทางราชการนะคะเลขทะเบียนตราโล่
เอาศพของผู้ตายไปเผานะคะคือเผานั่งยางอะ คือยางรถยนต์ก็มาจากสนามยิงปืน
อยู่รั้วติดกันเอายางรถยนต์มาสองวงไปเผาอำพลางศพ ระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมันด้วยค่ะ
ซื้อขวดน้ำหนึ่ง หนึ่งขวดเป็นขวดน้ำห้าลิตรแล้วก็มีไฟแช็กนะคะหนึ่งอัน
เทน้ำเปล่าทิ้ง แล้วก็เอาน้ำมันดีเซลใส่ขวดนี้แทนนี่นะคะ
ช่องจ่ายน้ำมันช่องที่สามอะค่ะร้อยหนึ่งหลังจากนั้นขับรถไปเลย
ตั้งใจจะเอาศพของแฟนสาวไปเผา เผานั่งยางในซอยวิเชียรกลิ่นสุคนนะคะ
ช่วงประมาณเที่ยงคืนนิดนิดนะคะ เผาพร้อมถุงทะเลที่ใส่ศพอะค่ะคุณผู้ชม
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง จนศพไหม้แต่ไหม้ไม่หมดนะ
ไหม้ไปสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็นำชิ้นส่วนกระดูกศพที่เหลือจากการเผานั่งยาง
ไปใส่ถุงอาหารสุนัข ใส่ถุงอาหารสุนัขแล้วขับรถเอาไปทิ้ง
แม่น้ำเจ้าพระยานี่คือพฤติการการก่อเหตุนะคะ
แต่เขาบอกว่าเขาพลั้งมือเขาบอกว่าเขาเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
สอบปากคำผู้ต้องหาผู้ต้องหารับสารภาพว่ามูลเหตุจูงใจมันคือเรื่องของความหึงหวง
เขาอ้างแบบนี้ค่ะเขาอ้างว่าแฟนสาวของเขาเนี่ยชอบแต่งตัว
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวปัญหาเรื่องการเงินเดี๋ยวเราขยายผลให้เพิ่มเติมนะคะ
คร่าวแบบนี้ก่อนแล้วเขาก็อ้างว่าไม่ตั้งใจ
เขาอ้างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือการพลั้งมือและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหา ตอนแรกตำรวจใช้ประโยคนี้กับนักข่าวนะคะ
ตำรวจบอกว่ามิได้เจตนาฆ่าแต่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ตรงนี้นักข่าวก็ถามตำรวจว่าเอ๊ะข้อหานี้มันมีเหรอ
มิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

เพราะปกติเท่าที่อ่านมาคือไม่เป็นข้อหาเจตนาฆ่า
ก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ใช่ค่ะดังนั้นอันนี้ก็คือถ้าดูตามข้อหาจริงตามหลักกฎหมายก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
คือไม่ได้แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแบบนี้นะคะ
ซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิตค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยค่ะก็จะต้องนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ส่วนแนวทางการช่วยเหลือเนี่ยค่ะก็จะมีการช่วยเหลือ
ด้านของการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
คือมีลูกด้วยนะคะในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นลูกชายอายุเพิ่งห้าขวบเองคุณผู้ชมค่ะ
เป็นลูกติดของผู้เสียชีวิตนะคะไม่ใช่เป็นลูกกับผู้ต้องหานะ
เรื่องของลูกเนี่ยค่ะก็จะมีการช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาต่อไปค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เดินทางไปยังศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็คือสถานที่ทำงานของหมู่ยะและเป็นสถานที่ที่หมู่ยะเอาศพมาทิ้งไว้หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันน่ะ
ที่เขาทำงานเต็มเลยนะคะ
คือสถานที่ที่เอาศพไปวางทิ้งไว้เนี่ยเป็นห้องชั้นสองของอาคารฝึกสุนัขตำรวจค่ะ
ทีมข่าวไปเจอกับป้าตุ๊กเป็นคนขายอาหารตามสั่งหน้าอาคารฝึกสุนัขตำรวจนะคะ
ตุ๊กบอกพอรู้ข่าวนี่ป้านี่ช็อกเลยอะ
เพราะช่วงวันที่สิบสองถึงสิบสามมีนาคม
ป้ายังเห็นหมู่ยะขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานตามปกติ
ไม่เห็นมีที่ทีท่าพิรุธอะไรเลย
ทุกคนก็เดินขึ้นเดินลงชั้นสองอย่างจากอาคารโดยไม่มีใครผิดสังเกต
หมู่ยะเองก็ยังมีการพูดคุยหยอกล้อ
แซวเล่นกันตามปกติเหมือนมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะ
ถามว่าหมู่ยะที่ป้าตุ๊กรู้จักเป็นยังไงบ้าง
ตุ๊กบอกว่าเท่าที่ป้ารู้จักที่ป้าเห็นมานะ
ก็นิสัยดีนะพูดจาเพราะเรียบร้อย
คิดว่าคงมีเหตุผลอะไรในใจละมั้ง
ถึงได้ก่อเหตุอุกอาจโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้
ไม่เคยนึกก็เห็นทุกวันเนี่ยเขาเดินไปเดินมาทุกวันแต่ไม่รู้ จ้ะ ไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องเลยซ้ำ เมื่อวานนี้จนเขามาเอา เอาตัวไปเราถึงได้รู้ หมู่คนนี้เหรอครับ

ส่วนเรื่องการทำแผนเนี่ยนะคะเมื่อคืนหลังจากที่ผู้ต้องหา
ก็คือหมูยะสารภาพแล้วเนี่ยตำรวจก็นำตัวไปทำแผนทันทีเลย

ก่อนที่จะไปพบศพของนางสาวฝนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ทางญาติญาติเขาก็ติดตามหาตัวเพราะว่าหายตัวไปใช่ไหมคะ

เขาติดตามหาร่องรอยการหายตัวไปของฝนที่บ้านพักตำรวจ

อยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ หมู่ยะยืนอยู่ด้วย
คือเขาก็ไปตามหาที่บ้านพักตำรวจไปคุยกับตำรวจ
ตำรวจเองก็พยายามจะถามเบาะแสอะไรว่า
เอ๊ะทำไมถึงฝนหายตัวไปมีเบาะแสอะไรไหม
หมู่ยะซึ่งเป็นคนก่อเหตุก็ยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ

อันนี้คือตอนที่ยังไม่เจอศพยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ญาติของฝนบอกว่าก็ฝนหายตัวไป

ก็เป็นแฟนกันคบกันแล้วก็มาอยู่ที่บ้านพักตำรวจตลอด
เขาก็เลยมาตามหาที่นี่เขาก็ไปถามตำรวจแจ้งตำรวจ

ยักษ์ก็ตอบแบบเนียนทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่รู้ก็ให้เขาอยู่กันสองคนกับลูกจ้าง

คุณผู้ชมค่ะคือคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากที่กลุ่มญาติไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
นางพาวินีอายุหกสิบสี่ปีแม่ของผู้เสียชีวิต
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยไปที่บ้านของหมู่ยะเพื่อไปถามว่าลูกสาวแม่หายไปไหน
หมู่ยะทำหน้านิ่งตามคลิปนี้เลยค่ะ
ทำหน้านิ่งแล้วบอกไม่รู้ไม่เห็นติดต่อลูกสาวแม่ไม่ได้เหมือนกัน
แต่แม่บอกว่าพูดตรงเลยนะ
ตั้งแต่วินาทีนั้นตามคลิปนี้แม่จับพิรุษได้เลย
จับพิรุษได้เลยว่าหมู่ยะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกสาวแม่
แต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไร
ตอนนั้นก็ยังไม่สามารถไปกล่าวหาอะไรหมู่ยะได้
เพราะหลักฐานมันไม่ชัดแต่แม่รู้สึกว่าแม่จับพิรุษได้
ตั้งแต่วันนั้นตามคลิปนี้ค่ะ
พอรู้ว่าลูกสาวเหมือนว่าจะไม่ปกติแล้วเนี่ยใจหนึ่งก็คือคิดแล้วล่ะว่าต้องเขานั่นแหละที่เขา
โดยเป็นเหตุที่ให้ลูกสาวหายไปแต่ว่าจะหายไปแบบไหนเรายังไม่รู้
ทีนี้พอมาหาเขาเขาก็ไม่รับเขาปฏิเสธด้วยว่าเขาก็ไม่รู้
เขาก็ยังสงสัยอยู่ก็อยากจะตามหาอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ตามคือเขาก็ทำงานเขาปกติ
นิ่งค่ะไม่สบตาแม่พยายามมองว่า เวลาถามเขาคุยเขาเนี่ยเขาไม่สบตา
ไม่ไม่ปกติอะ แต่ในใจก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเราก็ไม่แสดงอาการอะไร
คุณผู้ชมคะป้าสะอิ้งค่ะเป็นคนที่อยู่ข้างบ้านพักตำรวจนะคะ
ก็บอกว่าฝนผู้เสียชีวิตกับหมู่ยะแฟนนุ่มที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ทั้งคู่เพิ่งย้ายมาอยู่นะคะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เดือนกว่ากว่าเองค่ะ
ก่อนหน้านี้รู้แค่ว่าหมู่ยะอยู่ชั้นสองของอาคารฝึกสุนัขตำรวจ
ตลอดช่วงที่มาอยู่กันตรงนี้นะคะก็เห็นว่าหมู่ยะก็ตื่นเช้าไปทำงาน
ตอนเย็นก็กลับมาทุกวันส่วนฝนผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
สะอิ้งบอกว่าไม่ค่อยได้เจอเจอไม่กี่ครั้ง
เจอครั้งสุดท้ายก็น่าจะเป็นช่วงเย็นสิบมีนาคม
เห็นเดินผ่านไปไปซื้อของที่ตลาดที่หน้าบ้านพักตำรวจ
สาเหตุที่จำฝนได้เพราะว่าจำสีผมได้
อ่าผมเขาสีทอง ใช่ค่ะ
รู้จักเลยไม่เคยรู้จักเขาเพิ่งเคยเห็นวันนั้นแหละ
เห็นห่างเพราะว่าห้องเขาอยู่เลยห้องเราไปสอง
สามห้อง แล้วดูเขามีนิสัยดีไหมที่เขาเห็น

เขาไม่เคยคุยกันอะเนาะไม่เคยคุยกัน
เขาเพิ่งมาอยู่เนี่ย
เห็นหนเดียวนั่นแหละแล้วก็มารู้เมื่อคืนว่าตาย
แล้วช่วงวันที่ในช่วงสิบเอ็ดถึงสิบถึงวันที่สิบสองสิบสามเนี่ยมันมีเสียงร้องมีเสียงทะเลาะหรือมีอะไรบ้างไหมครับ
คือถ้าอยู่ในห้องแล้วจะไม่ได้ยิน
แต่เขาว่าเขาได้ยินกันนะว่ามันทะเลาะกัน
ซึ่งตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงทะเลาะกัน
ทีนี้ค่ะก็ต้องพยายามหาแล้วค่ะว่า
หึงหวงเรื่องอะไรทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทำไมถึงขั้นที่ต้องก่อเหตุขนาดนี้
เราไปได้แชทมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่หมู่ยะผู้ต้องหาคุยกับฝนแฟนสาวอะนะคะ
หมู่ยะคุยในลักษณะเอาไว้ว่า
เพราะคุณมีคนอื่นแล้วถ้ายะพังคุณคิดว่าคุณจะเป็นยังไง
นี่นะคะฝนก็ตอบกลับไปว่า
อยู่เงียบมานานแล้ว โดนทำมามากพอแล้ว
แล้วก็สาระจุดๆเป็นคำด่านะคะ
หมู่ยะก็บอกอีกว่าให้คุณทำมาหากินได้แต่มาทำลายกันน่ะเหรอ
ที่เป็นข้อความสีชมพูคือคุณฝนตอบไป
บอกว่าก็แล้วแต่ไม่กลัวหรอก
ยะก็บอกมาว่าขอร้องล่ะ
ฝนก็ตอบกลับไปว่าที่ขู่มาเลยตอนนี้
หมูยะก็พิมพ์ตอบไปว่าจบเถอะ
อันนี้ข้อความแชทสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายที่สองคนนี้คุยกัน
ก่อนที่คุณฝนจะถูกพบเป็นศพถูกฆ่าและเผานั่งยาง
หลายคนก็เลยสงสัยในคำตอบของคุณฝนเนาะ
ว่าอะไรคือที่บอกว่าเงียบมานานแล้ว

วันนี้นะคะเราก็เจอคุณแม่ของคุณฝนนะคะนางพาวินีค่ะ
คุณแม่ไปที่สพพระนครศรีอยุธยา
ติดต่อขอเอกสารในการขอรับศพลูกสาว
แล้วก็ไปกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เทียบเคียงกับร่างของลูกสาว
แม่บอกว่าลูกสาวแม่อยู่กินกับหมู่ยะที่บ้านพักตำรวจ
ส่วนแม่กับครอบครัวอาศัยอยู่ที่อำเภอนครหลวง
ไอ้ที่ลูกบอกว่าทนมานานแล้ว ถูกกระทำมานานแล้วเนี่ย
ลูกสาวชอบมาระบายให้ฟังว่าทะเลาะกับหมู่ย่าประจำเลย
เรื่องที่ทะเลาะกันมีอยู่เรื่องเดียวเลยคือเรื่องหึงหวงนี่แหละ
เพราะว่าลูกสาวเนี่ยมีธุรกิจเป็นเจ้าของสถานบันเทิง
ก็ต้องพบปะผู้คนมากมายเวลามีลูกค้ามาคุยเนี่ยหมู่ยะก็หึงขี้หึงมาก
ขี้หึงอย่างเดียวไม่พอเนี่ยค่ะเวลาโมโหทำร้ายร่างกายลูกแม่ด้วย
ทุบตีบ้างล่ะชกต่อยบ้างล่ะจนลูกเนี่ยทนไม่ไหวไปแจ้งตำรวจเลยนะ
แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือนเจรจากลายเกลี่ยกัน
แล้วก็กลับมาใจอ่อนกลับมาอยู่กับหมูยาทุกที
ที่ผ่านมาญาติญาติทุกคนก็เตือนฝนนะบอกว่าเออเลิกยุ่งเถอะ
คือเห็นแล้วมันอดไม่ไหวอะโดนตีโดนทุบขนาดนี้อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
แม่เองก็เตือนนะแต่แม่ก็มองว่าลูกแม่สี่สิบแล้วอะ
ลูกแม่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแม่ก็ต้องให้ลูกได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองเหมือนกัน
แม่ก็เชื่อว่าเออลูกแม่น่าจะเลือกทางเดินชีวิตด้วยตัวเองได้
และเอาตัวรอดเองได้ไม่อยากจะก้าวไก่ชีวิตส่วนตัวของลูก
แม่ก็ทำได้แค่เตือนอะเนาะจะไปบังคับอะไรมันก็ไม่ได้หรอก
เพราะว่าก็โตกันแล้ว ทีนี้เมื่อเช้าค่ะผู้บัญชาการภาคหนึ่งก็ให้หมู่ยะ
ไปกราบขอโทษแม่ของคุณฝนนะคะซึ่งอันนี้เขาไม่ได้อนุญาตให้สื่อเข้าไปด้วย
แต่ว่าเท่าที่ได้ฟังมาก็คือแม่บอกว่าก็อโหสิกรรมให้นะ
ไม่ใช่ว่าไม่โกรธแต่ไม่อยากให้จองเวรจองกรรมกัน
เพราะอยากให้วิญญาณของลูกสาวแม่ไปสู่สุขติ
ไปคุยกับนางสาวคณิตถาเคร่งคัดลูกพี่ลูกน้องของคุณฝนเนี่ยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยนะก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยแรกสุดเลยเนี่ย
เข้าใจว่าการหายตัวไปของคุณฝนเนี่ยคือถูกหมู่ยะกักขังนวงเหนียว
อาจจะขังไว้ในห้องไม่ยอมปล่อยออกมา
เพราะทุกคนรู้จักกันดีว่าหมู่ย่าขี้หึงมาก
แต่ปรากฏวันนั้นที่บุกไปที่บ้านที่ตำรวจไปด้วยค่ะ
ก็คือคิดว่าคงกักขังอยู่ในห้องนั่นแหละแต่ปรากฏว่าพอหมู่ยะเปิดประตูบ้านให้
อ้าวในห้องไม่อยู่ อืม
แต่เธอบอกว่าเธอสังเกตเห็นว่ามันมีรอย รอยคล้ายกับคราบเลือดอยู่บนที่นอน
แต่มีการทำความสะอาดแล้วแต่ที่นอนยังมีรอยเปียกชื้นที่ยังไม่แห้ง
พอถามอีกฝ่ายว่านั่นลอยอะไรอะอีกฝ่ายก็ไม่ตอบอืม
ตอนที่เราเปิดผ้าปูที่นอนแล้วเราก็บอกว่ามันมีคราบคราบเลือดแห้ง
เหมือนแบบถูกล้างแล้วก็ที่นอนยังเปียกชุ่มอยู่นะ
แล้วเราก็มองหน้าเขาเขาก็ไม่สบตาเรานะวันนั้น
เราก็ถามว่าแล้วจะทำยังไงดีจะตามหายังไงดี
เขาได้แต่บอกเราว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่สาวหายไปไหน

ส่วนนางสาวสุธามาศเฉยนกนะคะลูกจ้างของนางสาวฝน
ที่เป็นคนโทรแจ้งครอบครัวว่านางสาวฝนหายตัวไป
คือคนที่กลับมาที่แฟลต์ตำรวจในภาพกล้องวงจรปิดสุดท้ายพร้อมกับนางสาวฝน
เพราะเขาอยู่ที่นั่นด้วยกันนะเขาก็บอกว่า
แต่พอช่วงโควิดมันก็ต้องปิดร้านนะคะ
ก็เลยผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายยำแทน
ทีนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยวันนี้วันวันสุดท้ายเนี่ยคือกลับมาที่ห้องพักตำรวจด้วยกันสองคนกับนางสาวฝน

ซึ่งจริงแล้วตอนนี้หมู่ญาติตามมาแล้วแต่เขารู้มุมกล้องเขาก็เดินหลบมุมกล้อง
ทีนี้เนี่ยตัวเธอเนี่ยนอนชั้นหนึ่งนางสาวฝนนอนชั้นสองเธอก็นอน
เธอเข้ามาที่ว่าจัดการตัวเองอะไรเสร็จปุ๊บเธอก็นอนเลยเนี่ยคนที่เดินนำหน้าไปนั่นนะคะ
ก็คือนางสาวสุธามาศ แล้วทีนี้ปรากฏว่าตื่นเช้ามาวันที่สิบเอ็ดมีนาคม
ปกติ คุณฝนต้องลงมาปลุกเธอนี่ไม่เห็นลงมาก็รู้สึกแปลกเอกใจ
พอขึ้นไปดูปรากฏว่าห้องนอนปิดล็อกค่ะแง้มหน้าต่างดูก็ไม่เห็นฝนอยู่ในห้อง
แต่เห็นโทรศัพท์เห็นกุญแจรถแล้วก็ของใช้สำคัญอยู่ในห้องหมดเลยอะ
คือมันแปลกอะถ้าสมมุติว่าจะออกไปข้างนอกอะ
รถไม่เอาไปเหรอแล้วมือถือไม่เอาไปเหรอ
ของใช้ต่างที่ปกติต้องพกออกไปด้วยทำไมทิ้งไว้ที่ห้อง
ก็เลยรู้สึกเอกใจเลยว่าไม่ปกติแล้ว
และมั่นใจด้วยว่าหมู่ยะจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
เพราะว่าหมู่ยะขี้หึงมากไม่ยอมให้ฝนมีคนรู้จักเป็นผู้ชายเลย
แต่คนเดียวและที่สำคัญเคยขู่ฆ่านางสาวฝนมาแล้วด้วย
เคยอยู่รอบหนึ่งยังไงครับก็คือตีกันรอบนั้น
เขาบอกว่าเขาจะเอาพี่สาวหนูไปยิงทิ้งที่วังน้อย
คิดเต็มที่ก็แค่ว่าเอาไปแบบกักขังนุ่งเหนียวอะไรอย่างนี้ไง
ไม่ได้คิดว่าเขาจะทำขนาดนี้ หนูก็ไม่รู้พี่เขาสำนึกผิดจริงเปล่า
เพราะขนาดที่พี่สาวหนูหายไปเขายังมาแบบมาแสดงอาการแบบเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มาหา ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติญาติก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ก็จุดทูปบอกนางสาวฝนบอกวิญญาณว่าถ้ามีหลักฐานอะไรเหลืออยู่
ขอให้โดนบันดาลให้เจอด้วยยิ่งหลักฐานมากเท่าไหร่
มันก็เป็นประโยชน์กับรูปคดีมากเท่านั้น เจอจริงๆนะคะ
ชิ้นส่วนกระดูกเพิ่มแล้วก็เจอเศษยางรถยนต์ที่ถูกไหม้จนละลาย
แต่มีกระดูกฝังอยู่ค่ะซึ่งตอนนี้ก็รวบรวมเอาไปฝากไว้ที่สาราวัดแล้ว
เพราะว่าก็นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในในสิ่งที่บ่งบอกว่านี่คือนางสาวฝนนะนะ
ก็เตรียมที่จะเอาไว้ทำพิธีด้วย หลังจากนั้นครอบครัวนางสาวธันนิสาหรือนางครอบครัวนางสาวฝน
ก็ไปที่บ้านพักหมู่ยะอีกรอบหนึ่งไปรับเจ้าโชคดีค่ะ
โชคดีเป็นแมวของนางสาวฝนนะคะเป็นแมวไทยเพศผู้อายุหกปีแล้ว
คือมีเพื่อนบ้านมาแจ้งบอกว่าได้ยินเสียงแมวร้อง
ก็เลยมาดูเนี่ยค่ะเจ้าโชคดีเป็นแมวสีน้ำตาลตัวนี้แหละ
เนี่ยดูสิมันก็มองมันก็มองหานะว่าใครอะไม่คุ้นเลยอะแล้วฝนไปไหนอะ
ก็นี่ค่ะที่ตั้งชื่อว่าโชคดีเนี่ยเป็นเพราะว่านางสาวฝนเนี่ยไปเจอเจ้าแมวตัวเนี้ย
มันนอนอยู่ใต้ท้องรถเมื่อปีที่แล้วก็เลยเอามาเลี้ยงแล้วก็ตั้งชื่อมันว่าเจ้าโชคดี
ตอนนี้ก็ ฝนไม่อยู่แล้วนะคะญาติ ญาติก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทางครอบครัวรับเจ้าโชคดีไปดูแลเอง ค่ะ นี่นะคะ
ทางครอบครัวก็รับไปแล้วทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะขออีกประเด็นนึงค่ะ
คือตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งคือเรื่องของการหึงหวงทะเลาะ กัน อ่า
สองคือเรื่องเงิน เรื่องเงินเนี่ยมันเรื่องเงินยังไง
ที่เขาพูดว่าอะไรนะเนี่ยเปิดร้านให้หรืออะไรใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยเนี่ยนะคะไปย้อนดูข้อความที่ตัวผู้ต้องหาคุยกับเพื่อนคนนึงค่ะ
มีคำพูดที่คุยกันในข้อความแชทเนี่ยนะในลักษณะที่ว่า
เครียดที่หมู่ยะถูกนางสาวฝนผู้เสียชีวิตตีตัวออกห่างและจะขอเลิก
หลังจากที่หมู่ยะไปกู้เงินมาสองล้านบาท
เพื่อให้นางสาวฝนผู้ตายนำไปทำธุรกิจเปิดร้านสถานบันเทิง
ส่วนอีกแชทก็เป็นข้อความที่หมู่ยะ
ทักไปขอยืมเงินคนรู้จักห้าร้อยบาทเพราะว่าไม่มีเงินพกติดตัวเลย
นี่นะคะ ทีมข่าวเห็นข้อความคุยกันกับเพื่อนแบบนี้
ก็เลยติดต่อไปที่เพื่อนของหมู่ยะผู้ต้องหา
เพื่อนบอกว่าคือหมู่ยะเนี่ยนะเป็นคนเก่ง
ขยันทำมาหากินเก็บเงินเก็บทอง
พอคบหากับนางเสาฝนหมู่ยะรักมาก
หวังกับนางสาวฝนมากถึงขั้นที่ว่า
คือนางสาวฝนมาขอยืมเงินไปลงทุนทำธุรกิจ
หมู่ยะไปทำเรื่องกู้เงิน เพื่อหาเงินมาให้แฟนสาว แชทที่เราให้คุณผู้ชมดูไปเนี่ยนะคะ

เมื่อช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามต้นปีที่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยหมู่ยะเริ่มไปกู้เงินให้กับนางเสาฝน
เพื่อนบอกว่าหมู่ยะก็คงจะไม่มีเงินจริง
กู้เงินมาให้แฟนสาวจนตัวเองก็ไม่มีเงินด้วย
ก็เลยส่งข้อความไปหาเพื่อนไปขอยืมเงินเพื่อน
เพื่อนคนนี้บอกว่าคือก่อนหน้านี้เคยเรียนหนังสือที่เดียวกันกับหมู่ยะ

เพราะว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเอง

ค่ะ เขาก็จะทักมาว่าแบบ ว่าเครียดเหนื่อย

ก็คือแบบเอออยากยืมตังค์หน่อย

บอกอะค่ะว่าแบบกู้เงินมาเสร็จปุ๊บ
ผู้หญิงก็เลิก ที่อ่านตามในแชทอะค่ะ ผู้หญิงก็เลิกแล้วก็มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่คุยกันในแชทนะ ครับ
ก็ไม่เคยคุยกันหรอกค่ะ
ยโทรคุยกันสมัยเรียนอะเดียเป็นคนดีมากเลยแบบช่วยเหลือเพื่อนทุกอย่างกับเพื่อนผู้หญิงอะคือจะแบบสุภาพอ่อนโยนมาก
นี่นะคะก็คือเพื่อนของหมู่ยะนะคะก็เป็นข้อมูลอีกมุมนึงอะนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าหมู่ยะเขาก็อ้างว่าหนึ่งในสาเหตุที่ก่อเหตุก็คือเรื่องเงินด้วย
ร้านคาราโอเกะของนางสาวฝนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ห่างจากบ้านพักของหมู่ยะประมาณกิโลกว่า
เป็นร้านอาหารมีบริการร้องเพลงคาราโอเกะนะคะก็เปิดตอนกลางคืน
แต่อย่างที่คุณรัชพรเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ช่วงโควิดสิบเก้า
ก็เลยต้องปิดไปแล้วก็มาขายยำแทนนะนะ
จากการสอบถามเจ้าของพื้นที่นะคะที่นางเสาฝนผู้เสียชีวิตเช่า
เจ้าของพื้นที่ก็บอกว่าตัวนางสาวฝนเนี่ยเช่าเพื่อทำร้านคาราโอเกะตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
ค่าเช่าเนี่ยก็ไม่มีใครรู้เพราะว่านางเสาฝนคุยแล้วก็โอนเงินค่าเช่าให้กับเจ้าของโดยตรง
เจ้าของที่อยู่ตรงนี้ค่ะที่เขาให้เช่านะเขาก็อยู่ต่างประเทศด้วย
คนแถวนั้นก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะค่าเช่ามันเท่าไรอะไรยังไง
นางเสาฝนนำเงินค่าเช่ามาจากไหนไม่มีใครรู้นะคะ
ช่วงก่อนที่ร้านจะปิดนะคะก็เห็นนางสาวฝนมาเฝ้าร้าน
ตอนมาเฝ้าร้านหมู่ยะก็มาด้วยมาทุกวันมาอยู่ด้วยกันทุกวันนะคะ
ค่ะทีนี้เราไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนะคะว่าไอ้ตรงจุดเกิดเหตุที่เป็นจุดเผานั่งยางนางสาวฝนเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านเก่าของหมู่ยะ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง
แล้วก็เราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะบ้านเดิมที่หมูยะเคยอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนี่ทำแผนที่ให้ดูเนี่ยมันห่างกันแค่นี้เองค่ะ
พอไปดูเนี่ยปรากฏว่าบ้านเดิมหมู่ย้ายได้ถูกปล่อยทิ้งร้างแล้วก็ปิดเงียบนะคะ
เพราะว่าแม่ของหมู่ยะก็ย้ายไปอาศัยอยู่กับญาติที่บ้านในจังหวัดสระบุรีตั้งแต่ห้าปีก่อนแล้ว
ชาวบ้านหลายคนก็ให้ข้อมูลว่าสงสัยที่หมู่ยะตัดสินใจเลือกจุดนี้เป็นจุดเผาอำพรางศพเนี่ยมีสองสาเหตุหลักๆเลย
สาเหตุแรกก็น่าจะเป็นเพราะว่ารู้จักเส้นทางดีเพราะว่าเคยอาศัยอยู่ระแวกนี้ไง
ห่างจากบ้านเดิมแค่สี่ร้อยเมตรอีกสาเหตุหนึ่งคือที่ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่เหมือนแบบป่าย่าโล่งใช่ไหมคะ
ทำบุญทุกวันพระ ที่วัดตาทรายนะแม่เขาเขาคนทำบุญ
เรายังได้เจอกับญาติของหมู่ยะด้วยนะคะ
ก็ไปถามเขาว่ารู้ข่าวหรือยัง
หมูยะที่เคยรู้จักเป็นยังไงแบบไหนบ้าง

หมูยะเป็นเด็กดีนะไม่ได้มีจิตใจโหดร้าย
อันนี้คือเท่าที่ญาติบอกว่ารู้จักกับหมู่ยะมานะคะ
แต่พอรู้ข่าวแล้วก็ช็อกเหมือนกัน
ไม่คิดเหมือนกันว่าหมู่ยะจะก่อเหตุแบบนี้
ชั่ววูบของคนอะเมียเขาก็ไม่เคยมาแทนที่นี่เลยไม่เคยรู้จัก ไม่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนคนที่เท่าไหร่หรือแฟนคนปัจจุบันแต่งงานหรืออะไร ใช่ใช่เพราะไม่มีการแต่งงานถ้ามันแต่งงานมันต้องบอกญาติญาติ
ไปงานนี่มันไม่ได้แต่ง ห้าแต่ห้าปีแล้วนะ ห้าปีแล้วนะเขาย้ายไปจากที่นี่แล้วก็ไม่เคยติดต่อกันเลย ไม่มา แล้วเขาก็ไม่ค่อยมาด้วย มาเลย
ทีมข่าวเรายังไปจุดที่หมูยะอ้างบอกว่านำชิ้นส่วนศพคือท่อนขาส่วนล่างที่ไหม้ไม่หมด

มันไม่มีกล้องวงจรปิดก็คือจะไม่มีภาพอะค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะค้นหาแล้วแต่ก็ยังค้นหาชิ้นส่วนที่ว่านั้นไม่เจอนะคะ
กำลังอยู่ระหว่างค้นหาและขยายผลเพิ่มเติม
ชาวบ้านในระแวกนั้นก็ให้ข้อมูลว่าอุ้ยบนสะพานนะถ้าช่วงกลางดึกตีสองตีสามเนี่ยไม่ค่อยมีรถสัญจรผ่านไปมาแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนมาจอดรถและโยนสิ่งของลงไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้
เพราะว่าก็คงจะไม่มีใครสังเกตเห็น
แล้วยิ่งพอรู้ว่าคนก่อเหตุเป็นตำรวจนะ